ซึ่งก็จะมีการจับสลากกันในวันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
ซึ่งมีสโมสรชลบุรีบลูเวฟของไทยครับลงแข่งขันในปีนี้ในฐานะแชมป์ฟุตซอลไทยลีกเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งก็มีนายวิสิตเกยานนท์ตัวแทนทีมชลบุรีบลูเวฟร่วมตรวจสอบด้วย
เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยเดินทางมาตรวจแล้วครับพบว่าทุกอย่างนั้นผ่านตามเกณฑ์ที่วางไว้
เหลือเพียงการวางระบบการถ่ายทอดสดในสนามและการย้ายห้องปฐมพยาบาลห้องตรวจสารกระตุ้นมาอยู่ฝั่งเดียวกันเพื่อความปลอดภัยระหว่างแข่งขัน
นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องของการวางตำแหน่งป้ายโฆษณาต่างๆในสนามซึ่งถือว่าเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่ไทยนั้นสามารถจัดการได้
สำหรับฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียครั้งที่ เจ็ด นะครับ จะจัดขึ้นที่ไทยระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ที่มี สิบสอง ชาติเข้าร่วมแข่งขัน
ชนบุรีบูเวฟนั้นเคยคว้าแชมป์รายการนี้เมื่อปี สองพันสิบสาม ด้วยครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สามถึงห้า มิถุนายนนี้นะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ทางไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันล่าสุดนะครับ
มีการประกาศราคาบัตรเข้าชมแล้วใน สาม ราคาครับก็คือ สองร้อย สามร้อย และ ห้าร้อย บาทนะครับ
แต่ยังไม่กำหนดวันที่จะจำหน่ายสำหรับศึกฟุตบอลคิงส์ครับนั้น